ถ้าคุณอยากกินขนาดนั้นแล้วดิฉันจะพาไปกินอีกหนึ่งเมนูตอนนี้ฮิตมาก
เมนูนี้ต้องใส่ใบมะขามอ่อนด้วยมันถึงจะแซ่บมันก็ถึงจะส้ม
แซ่บแจ๊บแน่นอนเมนูนี้คือเมนูอะไรติดตามในช่วงตลอดกิน
พุงแตกแล้วค่ะตัวนี้ ระเบิดเลย
นี่แหละคุณผู้ชมเมนูยอดฮิตในช่วงนี้คือต้มยำอึ่งไข่ใส่ใบมะขามอ่อน
ไปให้ถึงที่ร้านอาหารชนบทเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลวัดพริก

ป่าเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าเมนูเด็ดของทางร้านที่หาทานยาก ครับ
หนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเมนูต้มยำอึ่งไข่ใส่ใบมะขาม
ชิมกันไป ส่วนเราไปคุยกับเจ้าของร้าน อืม
คุณนัทนรงจันลายนะคะคุณนัทนรงเนี่ยบอกบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบทานอาหารพื้นบ้านมาก
แล้วก็มีความฝันว่าอยากจะเปิดร้านอาหารเล็กก็เลยตัดสินใจเปิดร้านอาหารบ้านชนบทแบบนี้
เปิดมาปีกว่านะอาหารส่วนใหญ่จะเป็นแนวอาหารป่าอาหารพื้นบ้านอาหารทานยาก
มาดูเมนูเด็ดของทางร้านเนี่ยต้มให้สุกเลยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วบอกเลยว่าเขาใช้เวลาในการปรุงนี่นะคะ
ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีคือต้องใช้เวลานิดหนึ่งต้องต้มให้เนื้ออึ่งไข่นี่มันยุ่ยละลายในปาก
นะแล้วไข่ที่มีอยู่ในอึ่งนี้นะคะบอกเลยว่ามันอัดแน่นเต็มพุงเต็มมากเออ
ชามหนึ่งเขาจะเสิร์ฟมาประมาณหกตัวราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทอืม
แหวกพุงด้วยนะจะได้สุกทั่ว บอกคุณผู้ชมเลยอย่างนี้ว่า
รับประกันความอร่อยแล้วถ้าใครไปนะคุณจะเพลิดเพลินกับบรรยากาศของร้าน
เพราะสดน้ำต้มยำแซ่บฟังเพลงเพราะไปด้วย
เออเขามีเพลงมาเล่นให้เราฟังสดกันนะคะงั้น
บอกพี่กัดเลยคุณผู้ชมใครอยากไปร้านนี้นะคะ
ที่เราขึ้นให้หน้าจอหรือเบอร์โทรศัพท์
ชื่อร้านว่าร้านอาหารบ้านชนบทค่ะ

โอ้อันนี้ รัง รัง ผึ้งรังผึ้ง